เอ้ามาดูนะครับกรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับไปช่วยหมูป่าในตึกร้าง
แล้วปรากฏว่าก็ไลฟ์ไปด้วยไลฟ์ไปด้วยปรากฏว่าแพนไปเจอผู้ชายกับผู้หญิง
เขากำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่นะฮะแล้วก็เธอเนี่ยออกมาบอกแล้วนะ
ว่าเธอเนี่ยไม่ได้ถูกข่มขืนไม่ได้ถูกล่วงละเมิด
เอ้า แล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงไปดูเหตุการณ์นั้นอีกครั้งก่อน
เข้าไปยันข้างในสองกิโลอะ แต่บ่มีแมวเนาะ แมวแมวแมวแมวเลี้ยงอยู่บ้าน อ๋อ แต่ หมูตอนนี้หมูกี่ตัวนี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไปไหนอย่าหมดอันหมู เกือบ ยี่สิบ อะแต่ นี่มัน มันเข้าใต้ตึกไปแล้ว ไม่ งั้นก็เดินไปนู่นมันชอบไปนอนตามป่านู่นน่ะ แอบอยู่ มันเข้าใต้ ตึกคุณนัดไลฟ์ไปเดี๋ยวเดินทางนู้น จ้างจับหมูป่านี่นะขึ้นเข้ากรงนี่นะ เดี๋ยวจะใจายให้
ใครตกงานเนี่ยนะมันยับหมูคือกำเหรอเนี่ยนะ นะ
สาวโรงงานเป็นคนน่านก็เลยก็เลยคุยกันรู้เรื่อง
เขาเป็นคนส่งความช่วยเหลือไปว่ามาช่วยหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยนี่คือบ้านของหมูนะคะนอน นอนในแฟลตใครแฟลตมันนะคะตอนดึกๆนะคะ
โอ้โห นอนฟังเพลง
เราอาจจะไม่รบกวน privacy เขาเนาะเขาดูเป็น
เออนะโอ้หมูหมูหมูหมูหมูหมู
หมูนอนฟังเพลงนะคะ

ไปแล้วเมื่อกี้นี้ มีใครเห็นไหมมีคน

โป๊อยู่ นะคะโอเค นี่นะคะ

คือตอนแรกตั้งใจของเขาคือจะไปช่วยหมูป่าคือหมูป่าที่นั่นเยอะเนี่ยเห็นไหม
แล้วพวกมันมีลูกมีลูกแล้วปรากฏว่าหมาจรจัดที่นั่นก็เยอะสองร้อยกว่าตัวเนี่ยมากัดมากินลูกของมัน

แต่ระหว่างนั้นถ่ายไปถ่ายมาไปเจอผู้หญิงกับผู้ชายกำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่ในบ้านร้างนะฮะ
พอไปถามคนในพื้นที่คนพื้นที่บอกเป็นฉากฉากฉากเลยบอกผู้หญิงคนนั้นชื่อนกนะนะ

ข้อมูลตอนแรกบอกว่าเป็นผู้หญิงสติไม่สมประกอบอาศัยอยู่ที่นี่มาสี่ห้าปีแล้ว
แล้วที่สำคัญคือนะฮะข้อมูลนี้เจ็บปวดมาก
มีผู้ชายแวะเวียนมาขืนใจเธอทั้งวันนะฮะวันละหลายรอบ
ตั้งแต่เช้ายันค่ำโดยเฉพาะคนขับรถสิบล้อในพื้นที่
แล้วก็กลับมาที่บ้านหลังเกิดเหตุเพื่อหาทางช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ยอมรับว่าเคยมีคนมาแจ้งเรื่องผู้หญิงคนนี้แล้วหลายครั้งแล้วก็เคยพาออกไปอยู่ที่อื่นแล้ว
แต่เธอก็กลับมาอยู่ที่นี่อีกขณะที่เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จังหวัดสมุทรปราการลงพื้นที่แล้วก็มาเกลี้ยกล่อมจนนางสาวนกเนี่ยยอมให้รับตัวไปดูแลชั่วคราว
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มารับตัวนางสาวนกไปครับก็ทำให้เหลือแต่ข้าวของที่ทิ้งเอาไว้ในบ้านร้างมีอะไรบ้างมีที่นอนที่สำคัญคุณผู้ชมฮะต้องขออภัยด้วยนะครับมันจะได้ชี้ให้เห็นว่ามันมีพฤติการจริงๆ
มันมีถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วมีกล่องถุงยางอนามัยหลายยี่ห้อทิ้งอยู่รอบๆบางชิ้นเขาบอกว่าเพิ่งใช้งานเสร็จอะนะชาวบ้านเล่าบอกว่าที่ผ่านมาเห็นรถแท็กซี่มารถจักรยานยนต์มารถบรรทุกมาแวะเวียนมาที่บ้านร้างหลังนี้บางทีก็มามีการส่งยาเสพติด คล้ายที่มั่วสุมนะครับคุณผู้ชมขณะที่นางสาวพยาวถมใจท่านนี้เป็นผู้ใหญ่

จากเรือนจำได้สี่วันที่ผ่านมาไม่เคยมีใครแวะเวียนไปหาเธออย่างที่เป็นข่าวหรอกเอาลองฟังเธอพูดบ้าง มีญาติพี่น้องมีอะไรไหมบ้านจริงๆอยู่ที่ไหน อยู่ ตรงหลัง หลังวัดแค อ๋อแล้วมีมีพ่อเอ่อมีพ่อมีพี่น้อง
ไหม พ่อแม่ ยังอยู่ไหม อืมแล้วทำไมถึงไม่อยู่กับพ่อกับแม่ถึงถึงว่าออกมาแบบนั้นนะ มี อยู่ อืมมันไกลอะ อ๋อความรู้สึกเราว่า ไม่สะดวกอยู่อยู่อยู่ในบ้านใช่ไหม อืม อืม

โทษนะคะที่เขาบอกมีผู้ชายหรืออะไรแวะเวียนเข้าไป

ผู้ชายไปหาเราบ่อยเลย ไม่มี ไม่มีเลย

แต่นางสาวนัทเจ้าของเพจทุนหัวของเบา
บอกว่าเธอรับไม่ได้นะเห็นผู้หญิงมาอยู่ในสภาพแบบนี้
ตำรวจนะฮะก็รู้มานานแล้วชาวบ้านก็รู้
แต่ที่ทำให้เธอผิดหวังคือเจ้าหน้าที่กลับบอกว่า
ไม่มีการล่วงละเมิดทางเพศนะครับหรือไม่มีการค้าประเวณี
ก็อยากจะฝากบอกว่าทุกคนรู้ชาวบ้านรู้แต่ตำรวจไม่รู้
เจ้าหน้าที่ไม่รู้ลองไปถามใครก็ได้เขารู้กันหมดทั้งบาง
นะฮะขณะที่พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงาน
ตำรวจแห่งชาติ เอาแล้ว ท่านเกี่ยว อะไร มันมี เกี่ยวสิครับ ลงพื้นที่ ตรวจสอบ ข้อเท็จจริงเพื่อดำเนิน การ
เพราะ ว่า มันมี กรณี ที่อ้างว่ามีการ ข่มขืน แล้ว ก็กระทำชำเรา ทาง วินัย ในขณะเดียวกันก็ได้มอบหมายให้ ท่าน พลเอก สุชาติ
ผู้หญิงสติไม่ดีจากข้อมูลแรกนะนะฮะแล้วบอกตำรวจไม่ดำเนินคดี
ท่านบอกไม่เป็นความจริงนะก็พมยืนยันแล้วว่ามันไม่มี
แล้วก็ผลตรวจก็เอาออกมาแล้วบอกว่าเธอสติครบสมบูรณ์ดี
ไม่ผิดปกติอะไรนะฮะนี่คือคำพูดที่ตำรวจชี้แจงออกมาครับ
กับว่างานนี้ไม่มีใครผิดมีหมาผิดอย่างเดียวหมาหมาที่ไปไล่กัดลูกหมูนะ
หมาผิดเท่านั้นเองคนไม่มีใครมีความผิดเลยนะฮะกับเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ